ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกันชูวิตตีแสกหน้ากับ
ประเด็นใหญ่จะตีแสกหน้ากันเหมือนเคยตามสไตล์คุณชูวิทย์นะคะ
คงพูดถึงเรื่องของฆ่าล้างครัวแปดศพกันก่อน

แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจที่ซ่อนอยู่มีเยอะ
ครับวัน นี้คดีแปดศพที่กระบี่นะครับ ค่ะ
คือทางตำรวจเนี่ยไม่เชื่อข้อมูลเจ๊ชุมมงชุมพรอะไรเนี่ย

เรื่องบงการสังหารแปดศพวันนี้เนี่ย
พันธุ์ตำรวจโทสันทนะประยูณรัฐ
ก็ให้ข้อมูลไปที่สำนักงานตำรวจครับ

เรื่องมีเจ๊ชุมพุงชุมพรเนี่ยนะ
ก็บอกว่าจะให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติม
เพราะว่าไม่เชื่อว่ามันจะจบตรงแค่ว่า
บังฟัสเนี่ยกู้เงินทางพลตำรวจเอกสุเทพ
เดชรักษาครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กล่าวว่า
หลังจากรับฟังข้อมูลของพันตำรวจโทสัน
ธนประยูณรัฐที่ อ้างว่าเป็นข้อมูลลับ เชิงลึก อืม ค่ะ
และแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยตัวตน
เจ๊ชุมพรบงการสังหารแปดศพ

ฟังไม่ได้ ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ไม่มีข้อมูล ไม่สามารถนำ เรื่องนี้
เอาเข้าสู่ข้อมูลสำนวนการสอบสวนได้
แหล่งข่าวก็ไม่สามารถนำมาพบกับเจ้าหน้าที่ได้
ข้อมูลเจ๊ชุมพรก็เป็นนามสมมุติที่จัดตั้งขึ้น

ไม่เชื่อไม่ได้ฮะบอกว่าเป็นข้อมูลที่

โอ้โหไม่ให้ราคาด้วย

ข้อมูลเจ๊ชุมพรเขาบอกว่าเป็นแค่นามสมมุติ

การตามก็สามารถขยายผลไปถึงผู้บงการ
จะมีหลักฐานยืนยันเช่นมีการวางแผนสังหารไหม

หลักฐานทางเทคนิคไม่ใช่เพียงเดินทางมาให้ข้อมูล

ซึ่งหลังจากนี้พันธุ์ตำรวจโทสันทนะ

แต่ตำรวจยืนยันว่าจะไม่เดิมเนินคดี

ว่าจะเชื่อข้อมูลทางทิศทางใด
แต่ละคนก็อาจจะได้รับข้อมูลที่แตกต่างกัน

พันตำรวจพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
ท่านก็บอกว่าข้อมูลของพันธบทโทสันทนะเนี่ย
วันนี้ไม่ถึงกับเป็นข้อมูลขยะ

ที่ชุดขี้คายคดีดำเนินการสอบสวนขยายผลมาแล้วตั้งแต่วันแรก

ว่าประเด็นความขัดแย้งเรื่องโรงโม่หิน
จะมาเกี่ยวข้องเรื่องปมสังหารอย่างไร
ค่ะคืบหน้าไปยังไงมากมายแค่ไหนคะ
ก็คือข้อมูลของพันตรวจทัศนะเนี่ย
ก็อาจจะแบบว่าพอฟังไว้
แต่ว่าคงจะไม่เอาเข้าไปในสำนวนการสอบสวนหรอก

เพราะว่ายังไม่มีอะไรพอที่จะฟังได้

อยาก สิ อยากทราบค่ะ คุณ นิวอยากฟังไหม

ดีค่ะ แต่ผมไม่ไปที่สำนักงานตำรวจนะ
ผมพูดที่รายการไทยรัฐนี่แหละนะ
เอาข้อมูลจากผมดีกว่าเพราะผมตรองแล้ว
เอาล่ะผมเข้าใจตำรวจดีครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
จะไปพูดมั่วซั่วไม่ได้
แต่ข้อมูลของผมนั้นมันมีที่มาที่ไปพอสมควร

เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็น

จะเอาไปให้ข้อมูลทางตำรวจไปสำนวนคดีหรอก
ผมเชื่อว่าเรื่องที่ผมพูดเนี่ยตำรวจรู้อยู่แล้ว
แต่ชาวบ้านอาจจะยังไม่รู้นะครับ
คุณนิวครับท่านผู้ชมครับสงสัยไหมครับว่า
นายบังฟัสเนี่ย เอาสตางค์มาจากที่ไหน

ในพื้นที่ที่เป็นจังหวัดกระบี่นะครับ
พื้นที่กระบี่นี้ก็ใกล้ภูเก็ต

นายบังฟัสเนี่ยเอาเงินอย่างที่ผมบอกเลยก็
แสนสี่แสนห้าแสนให้คนกู้ต่างเนี่ยนะ

ทำธุรกิจอะไรก็ไม่ปรากฏนะ
บังฟัสนี่เป็นเกย์ใช่ไหม?
คือพูดง่ายว่าที่ตำรวจบอกสองบุคลิก
ชายก็ได้หญิงก็ดีนะ
หน้าตาอย่างนี้ก็คือพูดง่ายเป็นใบแหละ
ภาษาของวัยรุ่นเขาเรียกเป็นใบ
ใบก็คือผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดี
ศอศอศนี่คือชื่อย่อนะครับ
ซอนี่เป็นนายทุนใหญ่ให้บังฟัส
เรียกว่าเอ่ยชื่ออศเนี่ยเขารู้กันทั่วอันดามัน

ซให้เงินบังฟัฐในการที่จะไปให้กู้เงินกับชาวบ้านทั้งหลาย

เหมือนเป็นแหล่งทุนของบังฟัส ถามว่าอศเนี่ย

ผมเชื่อว่าพี่น้องที่ดูรายการไทยรัฐทีวีเนี่ย
บอกอศโอ้รู้แล้ว

แค่นี้ก็รู้แล้ว ค่ะ มุสลิมเหมือนกัน นะครับ

กับบังฟัสทีนี้ บังฟัสเนี่ยทำธุรกิจอะไรบังหน้า ค่ะ
คุณนิวทราบไหมท่านผู้ชมทราบไหม ทำรถเช่าครับ ทำอะไรบ้างคะ อืม
ธุรกิจรถเช่านี่ต้องเข้าใจก่อนว่า
กระบี่พังงาภูเก็ตโอ้โห
ให้นักท่องเที่ยวเช่านะและก็เอาไปหมุนฟอกเงินด้วย

ถามว่าในพื้นที่ที่ผมบอกพื้นที่อันดามัน
ซึ่งมีกระบีพังงาภูเก็ต
จังหวัดนี้เป็นจังหวัดทองคำครับ
จังหวัดทองคำที่ทำธุรกิจรถเช่า

เอาเป็นว่าในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะจังหวัดเดียว
ถ้ามีรถเช่าที่เป็นทะเบียนอะไร
ทะเบียนจังหวัดกะบี่เนี่ย

คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทะเบียนจังหวัดกระบี่ที่อยู่ในภูเก็ต

อศนี่แหละครับคือคนที่ให้เงินกู้บังฟัฐ
ทำธุรกิจคือรถเช่าเนี่ยมันใช้บังหน้าได้
ธุรกิจเงินที่ได้มาเนี่ยเงินต่างก็เอามาฟอกในรถเช่า
ซึ่งอย่างนี้เราอย่าไปจบอยู่ตรงที่แค่แปดศพ
ต้องขยายครับคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
จะไปจบแบบว่าจับคือเข้าใจตำรวจว่า
อันนี้มันเอาฆ่าไปตั้งแปดศพมันคดีโหดเยี่ยม
ต้องการจบให้เร็วเพื่อให้สาชันได้เห็นว่า
ตำรวจจัดการได้รวดเร็วอันนี้จริงครับ
วัน๑๒๐ชั่วโมงแต่มันไม่จบแค่นั้น
เพราะว่าในสามจังหวัดนี้อิทธิพลมันมากมายครับ
มากมายขนาดไหนคุณนิวทราบไหมครับ

มากมายขนาดว่าระดับพลตำรวจตรีนะฮะ รอนอครับ
ชื่อบอกชื่อนี้ ชื่อย่อใช่ไหมคะ?
ชื่อย่อครับเขารู้กันหมดฮะรอนอคือใคร
พลตำรวจตีรอนอระดับเป็นเคยเป็นผู้การจังหวัด
เคยระดับเป็นรองผู้บัญชาการภาคภาคแปดฮะ
ถามว่าใหญ่ไม่ใหญ่ล่ะ ที่คุมเนี่ยทั้งหมดนี่แหละ ใหญ่สิ ค่ะ
สารเพิ่งออกหมายจับ ไม่มาฟังคำพิพากษาสารดีกา

สารดีกาออกหมายจับระดับพลตำรวจตีรอนอ

คดีเดี๋ยวผมจะบอกจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นคดีเกี่ยวข้องกันยังไง
บีบบังคับใครแล้วไปทำให้ใครติดคุก

รองผู้บัญชาการภาคแปดใหญ่ไม่ใหญ่
โอ้โหซึ่งคุมพื้นที่บริเวณนี้แหละครับ
คนนี้แหละครับตัวจริงเสียงจริง
เก็บจริงอุ้มจริง

หยุดไหมครับขยายความต่อไหม
ข้อมูลผมมันแน่นกว่าเยอะ
ซึ่งข้อมูลผมเนี่ยผมถามจริงเถอะครับ
ท่านสุเทพหรือท่านสุชาติ

ว่าอศคนกะบี่รู้จักหมด
เงินมาจากอศเงินมาหาบังฟัสบังฟัส
ทำธุรกิจรถเช่าบังหน้านะฮะ
รวมทั้งมีความเกี่ยวพันธุ์

คนนี้คือคนที่คุมพื้นที่ภาคแปดของจริงฮะ

ผลประโยชน์มหาศาลเฉพาะภูเก็ต
จังหวัดเดียวรวมพังงาไปด้วยรวมกะบีไปด้วยโอ้โห
แล้วทำไมถึงต้องหนี นั่นสิค่ะ
และหนีหมายจับ

ตอนนี้เรื่องไปถึงสารดีกาแล้ว
และลูกน้องสิบสามคนนะตำรวจล้วน
ตำรวจล้วนฮะเดี๋ยวจะต้องมาพูดกัน

นี่ฟังดูแล้วนะคะเรียกว่านั่งไม่ติดคุณผู้ชม
แต่พักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ได้ดูผังที่คุณชูวิทย์เขียนแล้วก็พอเห็นเส้นทาง
การเงินการทำธุรกรรมแต่มันยังสงสัย

คนอื่นคุณชูวิทย์อศใครคะ?
เป็นผู้ที่เป็นในทุนผมบอกแล้วว่าถ้าพูดชื่อนี้

ตำรวจที่ทำคดีนี้ก็รู้จักแล้ว
เพราะว่าเงินเนี่ยมันมาทางอศ
ถ้าอศเนี่ยเป็นคู่ขากันล่ะครับ

ท่านผู้ชมครับคำว่าคู่ขานี่ก็หมายความว่า
บังฟัสเนี่ยมันเป็นสองนะ
หมายความชายก็ได้หญิงก็ดี
มีพฤติกรรมทางเพศ เบี่ยงเบนนะครับ
เมื่อมีพฤติกรรมทางเพศเบื่องเบน

ซอก็เป็นคนในทุนไอ้เงินกู้ให้
บังฟัสก็เอาไปปล่อยนะครับ
พอข่าวบอกว่าโทรรายงานใช่ไหม
ใช่มีคุยกันก่อนปรึกษาใครก่อนสักคนเนี่ย

ของผมที่ข้อมูลแน่นกว่า
ท่านพันตำรวจโทสันทนะเยอะ ถามว่าโทรรายงานใครก็ รายงานเจ้าของเงินไง เอ้าถูกไหมครับเฮ้ยแล้วเงิน อ๋อ
ที่เอาไปปล่อยเนี่ยมันจะได้คืนไหมถูก
ไปทวงให้เนี่ยทวงด้วยผลประโยชน์

เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นตัวเชื่อมต่อ

เพราะผลประโยชน์ในสามจังหวัดเนี่ยมหาศาล
และในศาลจังหวัดมหาศาลผมก็พูดโยงไปให้เห็นถึง
พลตำรวจตรีคนหนึ่งครับเป็นระดับรองผู้บัญชาการภาคเลยนะครับ
ไม่เล็กนะครับเป็นรองผู้บัญชาการภาคก็แสดงว่าใหญ่โต
และทำไมข่าวนี้ถึงไม่มีใครทราบ
เมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาก็ไปจ๊ะเอกับไอ้คดีนี้แหละครับ

ที่ศาลจังหวัดละนองครับสารนัดอ่านคำพิพากษา
สารดีกาคดีนายวิโรธสุวรรณสุวรรณี
อดีตสมาชิกสภาอบตปากน้ำจังหวัดละนอง
นายวินัยนายกีธาอดีตสมาชิกเป็นโจทยื่นฟ้อง
พันตำรวจเอกยศในขณะนั้นรณพงษ์สายแก้ว ค่ะ
ในขณะนั้นเป็นยศพันธุ์ตำรวจเอก
ซึ่งเรื่องเนี่ยเกิดมาตั้งแต่ปี สองห้า
ร่วมฟ้องกับพวกอีกสิบสามคนในความผิดต่อตำแหน่ง
ในการยุติธรรมความผิดต่อร่างกายความผิดต่อเสรีภาพ
ก็พูดง่ายบีบบังคับให้นายวิโรธกับนายวินัยเนี่ย
สารภาพ บังคับให้ซัดทอดเป็นว่าเป็นนายกีทา ค่ะ
เป็นคนบงการสังหารนายเกษมเมื่อปี
อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เคยเกิดขึ้น
กรณีหนึ่งครับที่โดนเนี่ยฮะก็คือพลตำรวจตีคนนี้
ในอดีตมีคดีอยู่แล้ว

คดีที่โดนฟ้องไล่มาถึงจนปัจจุบันถึงขนาดดีการแล้ว
นัดอ่านคำพิพากษาก็ปรากฏว่าไม่ไปแล้วครับ
แรกก็ใช้ลูกเล่นคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ

วิธีการเป็นแบบนี้สมมุติว่าสารดีการนัดฟังคำพิพากษา
คุณนิวครับผมโดนกันอย่างนี้สิบสามคนถูกไหมครับไม่ไปสัก
สามคน ก็สารก็อ่านคำพิพากษาไม่ได้
นะก็ต้องนัดถัดไป เลื่อนไปจะเป็นเดือนสองเดือน
จำคดีผมได้ไหมครับร้อยกว่าคน ถูกไหมครับ
เลื่อนไปได้ครั้งหนึ่งเมื่อสารเห็นว่าเอ๊ะจำเลยมีเจตนาจะหลบเลี่ยง
ไม่มาฟังถูกไหมครับอันนี้เป็นเทคนิคคือไม่ไปฟังซะก่อน
เมื่อไม่ครบจำเลยที่นัดฟังคำพิพากษาก็อ่านไม่ได้
อ่านไม่ได้ศาลก็เลื่อนครับ ในกรณีนี้เช่นกันครับ อ๋อ
พลตำรวจตรีรณพงศ์สายแก้วก็สิบสามคนกับคนที่ถูกฟ้อง
ลูกน้องอีกสิบสามคนระดับรองผู้การอะไรต่างเนี่ย
ก็มีคนหนึ่งไม่ไปเอาไม่ไปสารก็เลื่อน นะฮะ ค่ะ
พอเลื่อนก็เป็นเทคนิคแล้วครับมานัดอีกครั้งหนึ่ง
คนที่เลื่อนไอ้คนที่ครั้งที่แล้วไม่มามา
ส่วนไอ้คนที่ครั้งที่แล้วมาไม่มา เห็นไหมครับ
เป็นเทคนิคครับพอสารเห็นก็ไอ้คนที่ครั้งที่แล้วไม่มาเนี่ย
จะออกหมายจับอ๋อบอกไม่สบายครั้งนี้มา
อาจจะเกิดจริงก็ได้นะอาจจะไม่สบายจริง
ติดงานจริงก็ได้นะไหมคะ?

มันไม่มีครับอะไรที่สำคัญกว่าจะติดงานอะไร
มันจะมีอะไรที่สำคัญกว่าคำพิพากษาสารดีกา

ถูกต้องไหมครับนัดล่วงหน้าหมดครับ
อันนี้เขาเรียกว่าหนีครับหนีครับ
แล้ววิเทคติกการหนีเนี่ยคืออย่างนี้ครับคุณนิวครับ
หนีหลบไปก่อนและให้สารอ่าน
อ่านถ้าเป็นคุณผมก็กลับมา
อ่านเต็มคุณหมายความว่าเออสารยกฟ้องเอออีก็มา
แต่ถ้าสารลงโอ้อย่างนี้ไม่มาแล้วหนีครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีนี้ผมถือว่า
พลตำรวจตรีนายนี้หนีครับ
เพราะว่าไม่มาฟังคำพิพากษาสารออกหมายจับครับ
สารออกหมายจับในคดีนี้ คือ ค่ะ
คือมันมีขั้นตอนเรื่องราวต่างไม่ต้องไปพูดถึง

มีอิทธิพลในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
เพราะว่าเป็นระดับทั้งเติบโตมาตั้งแต่ผู้การ
รองผู้การรองผู้การผู้การจนกระทั่งเป็นรองผู้บัญชาการ ค่ะ
และหนีคำพิพากษาไม่ยอมมาฟัง
ส่วนทางด้านญาติของจำเลยเนี่ยญาติของโจทย์พูดผิดครับ
กล่าวว่าสาเหตุนะฮะสาเหตุที่ฝ่ายโจทย์นะ
คือโจทย์เป็นคนฟ้องนะคำร้องขอ
เขาบอกว่ามีจำเลยหนึ่งคน

ช่วงเกิดเหตุได้ผ่าตัดหัวใจอยู่และช่วงพักฟื้นที่โรงพยาบาล
แต่ได้ถูกปลอมแปลงลายเซ็นต์จำเลยที่สี่

หมายความว่าจำเลยที่สี่เป็นตำรวจ

จำเลยที่สี่นอนอยู่โรงพยาบาลไม่รู้เรื่องด้วย
ถูกเอาชื่อไปลงบันทึกการจับกลุ่ม
คือท่านผู้ชมครับการบันทึกการจับกลุ่มเนี่ย
มันบางครั้งก็เป็นผลงานถูกไหมครับ
บางครั้งเห็นอย่างคดียายเปรี้ยวไหมลงกันเป็นร้อย ค่ะ
คดีเขาบอกว่าเขาไม่รู้เขานอนอยู่ที่โรงพยาบาล
นะครับพอไอ้คดีนี้เป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยก็บอกว่าไม่เกี่ยว

เลยถอนฟ้อง เลยถอนฟ้องคดีนี้นะใช่ครับนะ คนนี้
แต่ว่าพลตำรวจตรีที่ว่าเนี่ยมันเบี้ยวนะไม่มาฟัง
ไม่มาฟังคำพิพากษาสารดีกาครับสารก็เลื่อนครับ
ก็เลยมองว่าเขาน่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีของบังฟัส
อะไรนี่ด้วยเหรอคะ คือคือมันไม่ได้เกี่ยวอย่างนั้นครับผมพูดถึงเรื่องอย่างนี้ครับ

พูดถึงผู้มีอิทธิพลนะครับ
ในพื้นที่ของภาคแปดเนี่ย
มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มูลค่ามหาศาล
ไม่ว่าเรื่องอะไรแล้วครับเป็นเงินไปหมดแล้วครับคุณนิวครับ
ไม่ว่าถ้าภูเก็ตผลประโยชน์เยอะไม่เยอะล่ะ

กระบี พังงา ค่ะ
ก็พื้นที่ต่างเหล่านี้เขาเรียกว่าพื้นที่อันดามัน
ซึ่งเป็นแหล่งโอ้โห

บอกว่าใครจะย้ายไปเรียกอย่างนั้นเรียกอย่างนี้
เงินตำแหน่งอะไรตรงไปตรงนี้เนี่ยโอ้โห
คือมันเรื่องของที่มันไม่ควรที่จะจบอยู่แค่นี้

ไม่ควรจะจบว่าแปดศพเจ็บไปแล้วจบ

เพราะว่ามันมีการขยายความก่อนว่า
บังฟัสเนี่ยมันมาได้ยังไงมันเอาเงินที่ไหนมาทำนะ

แล้วทุกวันนี้เนี่ยคุณรู้ไหมหลังจากผู้ใหญ่วรยุทธ์

ตายไปเขาก็ต้องเลือกผู้ใหญ่บ้านใหม่
ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านใหม่ญาติทั้งบังฟัฐ
ญาติทั้งผู้ใหญ่ บัตรผู้ใหญ่วรยุทธ์หรือผู้ใหญ่บัตรเนี่ยก็แข่งกันอีก

คือตรงนี้แหละครับที่บอกว่าทางการก็ต้องจับตาดูนะครับ

ขยายเป็นเรื่องใหญ่ขัดใจขึ้นคือเราต้องไปป้องกันก่อน

ถามว่ามันทำมาได้ยังไงเรื่องหนี้เรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินเรื่องที่ดิน

คือมันไม่หยุดตรงนี้ครับคุณนิวครับผมไม่อยากให้มันมันหยุดอยู่แค่นี้ ข้อมูลของผมไม่ใช่ว่าพูดแล้วผมจะดังได้จริงๆเนี่ยผมบอก ค่ะ
ผมดังมานานแล้วไม่ได้อยากดังแต่พูดในรายการเพื่อให้เป็นประโยชน์ นะครับซึ่งตำรวจเนี่ยผมเชื่อว่าท่านมี ค่ะ

มันไม่ใช่เจ๊เจออะไรต่างนั่นแหละ

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่อยากให้จบอยู่แค่นี้

นะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ

ผมเคยผมเคยพูดในเรื่องนี้ไปแล้วท่านผู้ชมครับ
เรื่องที่ว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของผู้อาชญากรรมข้ามชาติ

ยากรรมข้ามชาติเห็นประเทศไทยเนี่ยโอ้โหเป็นสวรรค์

เอาเงินมาแล้วก็หาผู้หญิงไทยบ้างนะเอาไปแต่ง
อวดร่ำอวดรวยฝรั่งแต่ละคนทำท่าทางมาเนี่ยโอ้โหแบบมันน่ารักอะ
ฝรั่งยกมือไหว้นี่น่ารักน่ารัก

ดูนายคนนี้สิครับนายอเล็กซานเดอร์เคส

เป็นชาวแคนาดาครับปรากฏว่าโดนฮะยึดทรัพย์เจ็ดร้อยล้าน
คือเรามีเงินบาทมีเงินดอลลาร์มีเงินหยวนของจีน

ซึ่งต่อไปในอนาคตเงินต่างเหล่านี้จะมาแรงแน่

คือไม่จำเป็นจะต้องไปเห็นตัวเงินจริงซื้อของในเน็ตเนี่ยใช้เงินไหม

คือเขายึดมาเนี่ยนะครับทางตำรวจเนี่ย
โดยทางบชปศปราบปรามยาเสพติดปปศปปง
ซึ่งเป็นเจ้าของเว็บค้ายาที่ตั้งฐานอยู่ในประเทศไทย
ส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนไปรับโทษที่สหรัฐ
แต่ปรากฏว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะครับ
แขวนคอคาห้องขังที่บชปศ นะครับ ค่ะ
ก็คาดว่าคงจะไม่อยากจะกลับไปรับโทษที่สหรัฐนะฮะ
คือกฎหมายบ้านเขาอาจจะแรงมาก
ไม่ใช่แรงนะมันสิบหกข้อหาแหละครับ
คือทางพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะ
ตัวแทนจากสหรัฐอเมริกานะครับ
ร่วมกันแถลงข่าวนะครับเรื่องการปฏิบัติการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรม

มันเป็นอาชญากรรมที่ใช้เว็บไซต์เนี่ยนะครับ
เว็บไซต์นี้ชื่อว่า ชื่ออัลฟ่าเบใช่ไหมครับ
จำหน่ายทั้งยาเสพติดอาวุธสินค้าผิดกฎหมายต่าง
โดยนายอเล็กซานเดอร์เคสอายุแค่
ยี่สิบหกปีแต่ไอ้คนนี้มันเป็นอัจฉริยะฮะท่านผู้ชมครับ
ถึง หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ
ต่ำกว่า เจ็ดสิบ เนี่ยก็ปัญญาอ่อนแล้วล่ะนะครับ
ถึงเจ็ดสิบเก้า นะคาบเส้นปัญญาอ่อนนะครับ

พูดให้คนมาตรฐานเนี่ยเก้าสิบถึงร้อยเก้า นะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับลองไปเช็คดูนะครับ
ลูกหลานอาจจะไปเช็คดูว่าระดับสติปัญญาชาวปัญญาเขากำหนดไว้นะ

เก้าสิบถึงร้อยเก้า ค่ะแต่นายคนนี้เนี่ยร้อยสี่สิบ ร้อยสิบ
ก่อนนะเรียกว่าฉลาดปกติแล้วนะ
ขึ้นไปถึง๑๑๙เนี่ยคือฉลาดกว่าปกติแล้วนะครับ
ทีนี้มันมี๑๒๐ถึง๑๓๙อันนี้เขาเรียกว่าโอ้โหฉลาดมาก

ยังฮะร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบเก้านี่คือฉลาดมาก
แต่นายอเล็กซันเดอร์เคสเนี่ย

อายุยี่สิบหกสามารถคิดเรื่องคอมพิวเตอร์

ออกแบบซอฟต์แวร์ออกแบบอะไรได้
เสียดายคิดในทางที่ผิดนะครับ
ถ้าไปคิดในทางสร้างสรรค์สามารถช่วยประโยชน์ได้มากมาย

มีคดีนะไปทำเว็บไซต์นะครับ
แล้วก็อาศัยการซื้อขายโดยบิตคอนนะครับ
แล้วก็มาตั้งรถบริษัทในเมืองไทย
ซื้อรถหรูซื้อบ้านมีเมียคนไทยนะครับ

เพราะฉะนั้นเชื่อให้ท่านได้เห็นว่า

ไม่ใช้ทางสร้างสรรค์ไปใช้ในเรื่องนี้
แล้วก็อายุก็ยี่สิบหก เองนะ ไป แขวนคอตายในห้องขังในประเทศไทยคิดดูแล้วกันครับถ้าเกิดมีเงินมีความคิดนะไปทำธุรกิจอะไรอย่างอื่นก็ร่ำรวยครับ นะครับ อย่าง น้อยๆ เอง ค่ะ
แต่ทำแบบนี้ทางตำรวจเขาก็ต้องส่งตัว
เพราะทางสหรัฐขอตัวมาเป็นผู้ร้ายข้ามแดน
ใช่ค่ะ คือทางเราก็ขอไปสหรัฐ

เป็นการแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้โดยเสมอครับ

ที่ทำให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นเป็นเหม็นแหล่งทำมาหากิน
ของอาทยากรโหดอาทยากรร้ายเยอะแยะ

ยังไม่ลืมประเด็นสำคัญที่เราจะตีแสกหน้ากัน

คดีจำนำข้าวคดีใหญ่ช่วงหน้าค่ะ
ย้อนรอยคดีสำคัญที่อยู่ในความสนใจของประชาชนก็คือ

ชะตากรรมของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ครับ

ท่านผู้ชมครับคำว่าแถลงปิดคดีเนี่ย

หรือจะแถลงเป็นรายละอักษรต่อสารก็ได้ครับ
ดังนั้นวันที่หนึ่งสิงหาก็จะให้แถลง
ครับนะก็เชื่อว่าเป็นการแถลงเพื่อ
เหมือนกับเราเห็นในหนังฝรั่งนะ
แล้วให้การจบแล้วก็จะมาพูด

ทำไปด้วยความซื่อสัตว์ตรงไปตรงมา

คือเรื่องคดีจำนำข้าวเนี่ย
มีความเสียหายที่เกิดขึ้นตามที่แจ้งมาคือประมาณ ห้าแสน ล้าน

ซึ่งการนัดไต่สวนก็ในอดีตตั้งแต่ปี๕๗
นะครับคุณนิวครับ นะครับปปชก็ชี้มูลความผิดแล้วก็ให้ถอดถอนออกจากตำแหน่ง นับย้อนไปเลยค่ะ
คือจริงท่านผู้ชมบางคนก็คงจะคิดเหมือนผม
ก็ห้าเจ็ดนั้นก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้ว

เพราะการถอดถอนเขาถอดถอนแล้วผ่านไปแล้วจะไปถอดถอนในอดีต
แต่ประเทศไทยมันเป็นอย่างนั้นแหละครับก็คือถอดถอนตำแหน่งในอดีต ค่ะ
ปปชมีมติให้ดำเนินคดีอาญาครับ
และส่งสำนวนไปให้อายการสูงสุดยื่นฟ้อง
พอปีห้าแปดก็มีการดำเนินการนะครับ
ว่ามีสารดีกามีมติรับฟ้อง
มีการไต่สวนกันในปี๕๙
จนกระทั่งสิ้นสุดนะฮะเจ็ดกรกฎาก็ขอให้สารดีกาเนี่ยส่งประเด็น
คือพูดง่ายว่าต้องการส่งไปให้สารรัฐมนูล
อันนี้บางคนก็บอกว่าเป็นเทคติก
ส่งไปให้สารรัฐมนูลตีความทางศาลดีการ
แผนกคดีอาญานักการเมืองเขาบอกว่าไม่ต้องตี
ไม่เกี่ยวข้องนะครับให้ความเป็นธรรมแล้วทั้งสองฝ่าย ค่ะ

ต้องส่งไปให้สารรัฐมนูลตัดสิน
ไม่ใช่สารดีกาเป็นคนตัดสินนะครับ
สารรัฐมนูลจะตัดสินว่าจะมีกระทบต่อ
ขัดต่อรัฐมนุนหรือไม่
ทีนี้ใดก็แล้วแต่นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนัดไต่สวนครั้งสุดท้ายก็
วินิจฉัยว่าประเด็นส่งไปที่สารรัฐมนูลก็ไม่ได้ส่ง
สิงหาก็กำหนดให้ แถลง นะ ยี่สิบห้า สิงหาครับท่านผู้ชมครับมา อืม ด้วยวาจา ค่ะ
ผมไม่ต้องไปพูดหรอกครับว่าความเสียหายนั้นยังไง
เพราะเขามีการต่อสู้กันมาจนกระทั่งมันไปสู่กระบวนการสารตัดสินแล้ว

วันสำคัญคือวันที่ยี่สิบห้าสิงหา
วันที่ยี่สิบห้าสิงหาท่านนายกท่านก็บอกว่าเอ้ย
ไม่ต้องมานะไม่ต้องมากันเยอะแยะ นะครับ คือ จะมีหลาย
คนที่อาจจะอยากมาให้กำลังใจ ให้กำลังใจกันที่บ้านมาให้กำลังใจอะไรตรงนี้ ไม่ต้องมานะครับเพราะว่ามาแล้วเดี๋ยววุ่นวายนะท่านนายกก็บอกว่า ไม่ต้องมานะ
จำเป็นต้องมาเดี๋ยวผมจะอ่านที่ท่านนายกท่านพูดหน่อย
เอกประยุทธ์ยืนยันว่ารัฐบาลไม่สกัดกั้นมวลชน
แต่ไม่ยอมให้มีการเกณฑ์คนเดินทางมาให้กำลังใจ

ในวันพิจารณาคดีนะครับ
ในการปล่อยประละเลยเป็นเหตุให้เกิดการทุจริตโครงการจำนำข้าว

แต่กล่าวเตือนให้ระมัดระวังนะ
ในการเคลื่อนไหวใดต้องไม่ละเมิดอำนาจศาล
และย้ำว่าการพิจารณาคดีเกี่ยวข้องกับนักการเมือง

จุดยืนของรัฐบาลคือการยึดตามกฎหมาย
แต่ยอมรับว่าเป็นห่วงสถานการณ์บ้านเมืองขอความร่วมมือประชาชน
อย่าทำผิดกฎหมายสร้างความวุ่นวายในเขตอำนาจศาล
เนื่องจากมีโทษรุนแรงกว่าปกติ
ทั้งนี้ผู้ที่เดินทางมาสนับสนุนนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ย

ดังนั้นที่ขัดแย้งก็ขอให้ลดลงบ้างนะครับ
เป็นห่วงสถานการณ์บ้านเมือง คืออย่างนี้ ค่ะ

ท่านผู้ชมครับท่านนายกประยุทธ์ก็บอกว่าไม่ต้องมากันเยอะนะครับเพราะวันที่ยี่สิบห้าสิงหาเนี่ยคนก็เข้าใจว่าสศาลฎีกา แผนกคดีอาญานักการเมืองเนี่ย

รัฐมนูลเนี่ยปีสองห้าหกศูนย์เนี่ย

ประกันตัวได้ก็ต้องแล้วแต่สาร

รัฐมนูลฉบับหกสิบนี้กำหนดให้อุทธรณ์ได้ด้วย

มันดูแล้วมันไม่เป็นธรรมนะ

ก็บางทีเราส่งไปทางต่างประเทศ
ทางต่างประเทศก็เห็นว่าเป็นการตัดสินสารดีกา
แผนกคดีอาญานักการเมืองเนี่ยเป็นสารเดียวตัดสินทีเดียว
มันดูแล้วมันไม่ยุติธรรมไม่มีสิทธิมนุษยชน
รัฐมนุนฉบับนี้ก็เลยทำให้มันมีสารสองสาร
แต่การอุทธรณ์ก็จะขึ้นอยู่กับสารดีการ

นะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติเรามีสารสามสารใช่ไหมครับ
สารชั้นต้นสารอุทธรณ์ไม่เห็นด้วยเราก็อุทธรณ์
ถ้าไม่เห็นด้วยเราก็สามารถที่จะดีกา
อันนี้เป็นสิทธิมนุษยชนกระบวนการยุติธรรม

ในกรณีของสารดีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองเท่านั้น

ในกรณีของอดีตนายกยิ่งรักเนี่ยเป็นนักการเมือง
เห็นว่ากระทำความผิดนะครับ
เห็นว่ามีการทำเรื่องอะไรห้าแสน
ทุจริตเรื่องโครงการรับจำนำอะไรต่างเนี่ย
ถ้ารัฐมนูลฉบับเก่าเขากำหนดให้สารดีกา

รัฐมนุนในปีหกศูนย์เนี่ยก็กำหนดไว้ว่า
อย่างนี้มันควรที่จะมีการอุทธรณ์ได้

ปฏิญาณสากลนานาชาติเขา

มันดูกะไรอยู่ดูแล้วมันดูแล้วมัน

แปลว่าอาจจะมีความหวังต่อลมหายใจ

มันจะจบเลยในวันที่ยี่สิบห้าสิงหา
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ติดตามเรื่องนี้อยู่เนี่ย

ไม่ใช่ว่ายี่สิบห้าสิงหาคิดว่าจะมันสิ้นสุดแล้ว

และกำหนดให้อุทธรณ์ภายใน สามสิบ วันครับ
ถ้าเกิดการตัดสินเนี่ย
เป็นในทิศทางที่ไม่ดีนะครับ
ก็อาจจะให้อดีตนายกยิ่งรักเนี่ย
ใช้สิทธิ์ในการขอยื่นอุทธรณ์ได้
เรื่องการบ้านการเมืองนะคะ

หลายคนก็จับตาดูเดี๋ยวได้ว่ากัน

คุณชุวิตยังมีเวลาอีกนิดหน่อยแหม
เรื่องที่เราเคยพูดกันไปก็เยอะแยะ
ว่าจะเป็นเรื่องของการโพสต์รูปเหล่าเบียร์
เรื่องของความเดือดร้อนประชาชนที่แจ้งมาก็มีเยอะ พูดเล่าเบียร์

มันจะสับสนกันใหญ่เพราะว่าคนเนี่ย
จะเห็นว่าการโพสต์บางทีมันเป็นเรื่องการเชิญชวน
อย่างนี้สมมุติว่าผมไปงานแต่งงานเนี่ย ค่ะ

แล้วยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดผู้นำประเทศมา

แล้วมานั่งชูแชมเปญ

ผมก็สงสัยเหมือนกันชาวบ้านเขาก็สงสัย

เพราะอันนี้มันเป็นดุลพินิษฐ์ตีความ
และการตีความของเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยก็ตีความไม่เหมือนกัน
กระทั่งวันนี้ยังทะเลาะกันอยู่เลยว่าไอ้เรื่องดื่มไปโพสต์

แล้วก็ดื่มกันอย่างนี้เป็นการเชิญชวนหรือเปล่า
หรือว่าอย่างผมไปงานแต่งงานไปงานลื่นเริงอย่างนี้
ดื่มดื่มถ่ายรูปไปลงเฟซบุ๊คไอ้ชูวิทย์ชูดื่ม
ดื่มมึงโดนแล้วเนี่ยห้าหมื่นถึงห้าแสน
หนัก แล้วก็ได้แบ่งส่วนแบ่งหนึ่งในสี่
คนที่ไปแจ้งเนี่ยได้รางวัลนำจับหนึ่งในสี่นะครับ
เออ ถ้าจะแจ้งเนี่ยถ้าโดนปรับห้าหมื่นก็ได้แล้วเนี่ยแสนหนึ่งอะเอ้ยได้แล้ว โอ้โห
หมื่นนึง เออ เออหมื่นนึงน่ะ นะมันเยอะนะแล้วไม่ต้องทำอะไร
ทำอย่างนี้ซะตามอยู่เป็นพวกนักล่าเงินรางวัลน่ะ
เอางี้ทำให้มันชัดเจนจะได้รู้ยังไงทำได้ทำไม่ได้
สำหรับเรื่องนี้รวมถึงข้อกฎหมายบทลงโทษอะไรต่างด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ยังเหลือเวลานะ
เรื่องน้ำเสียหน่อยไหม ฟาร์มหมูหน่อย
ตามที่ผมคนมาร้องเรียนฟาร์มหมูที่จังหวัดขอนแก่นที่บ้านไผ่
ที่ไปปล่อยน้ำปล่อยอะไรเนี่ยผมก็ไปติดตามให้ พี่น้องที่ขอนแก่นนี่ก็โอ้โห ค่ะ
ยันเลยเนี่ยปรากฏว่า ปศุสัตว์จังหวัดก็ทำการสอบสวนนะครับนะทิ้งน้ำเนี่ยเพราะมันเหม็นนะ น้ำจากสุกรน้ำจากไอไอไออุจจาระอะไรต่างๆของ หมูเนี่ยโอ้โหเลี้ยงเต็มไปหมดดังนั้นตรงนี้เนี่ยน้ำตรวจน้ำแล้วก็น้ำเกินคุณภาพน้ำเสีย ชัดเจน นะครับก็ ปรากฏว่ามีการสั่งระงับโโอ้โฮค่ะค่ะ อืมโอ้โฮ ไม่ได้มาตรฐานอืมรงงานนี้แล้วครับ
ค่ะปลดป้ายการจำหน่ายปุ๋ยอะไรออกให้หมดเลยแล้วก็เอาผิดนะ
นี่โหเรียกว่าได้ตีแสกหน้าเรื่องคืบหน้าต่างด้วยนะคะคุณผู้ชม
เรื่องยังมีอีกเยอะแต่วันนี้หมดเวลาคุณผู้ชม
พรุ่งนี้คงต้องมาเจอกันใหม่กับชูวิตตีแสกหน้าลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า